คุณผู้ชมค่ะนิดนึงละกันขอพาดหัวข่าวแบบไทยรัฐหนังสือพิมพ์เลยละกัน

พบชายแต่งกายคล้ายหญิง

เฮ้ย เขาคือใครอะคะคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าคะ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

อันนี้คอลัมป์เราไม่ได้ทำมาเพื่อคุณ
เราทำเพื่อแซวหนุ่มในวงการบันเทิง

เสียงเล็กแบบนี้แล้วนะ

ในวงการบันเทิงเนี่ยเขาแต่งหญิงกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกว่าดูไปเนี่ยสาวอย่างเราเนี่ยแอบหวั่นใจเหมือนกันนะคะ

หนุ่มหล่อคนแรกค่ะนุ๊กธนดลค่ะแหม

มัดใจสาวเก่งนะคะแต่อยู่ดีค่ะ
ลุกขึ้นมาแต่งสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชม
อุ๊ยตายวายกรี๊ด
นี่หน้าเต็ม
แต่งหน้าเบอร์ใหญ่ไม่เบานะจ๊ะ

หวานซะเหลือเกินนะแหม
แต่แบบนี้เขาเรียกว่ายังสวยไม่เสร็จนะจ๊ะ
อยากจะให้มีกระโปรงคุณผู้ชมค่ะกระโปรงเนี่ยยังไม่มาเลย
นี่ถ้าเสริมช่วงล่างมาด้วยบอกเลยนะ
ทีมหญิงเนี่ยมีพ่ายนะจ๊ะ

แต่ใดนะคะการโพสต์ท่าของสาวนุกเอยนะคะ

แต่คุณผู้ชมค่ะยังไม่ต้องตกใจไปนะคุณผู้ชม
ที่เจ้าตัวเนี่ยแต่งกายคล้ายหญิงอินเนอร์เบอร์แรงขนาดนี้
ก็เพื่อการแสดงเท่านั้นนะคะก็ทำงานค่ะ

เมื่อกี้คุณผู้ชมภาพนี้อาจจะสวยไม่เสร็จ
แต่ให้ดูอีกท่านหนึ่งนะคะสวยเสร็จแล้วค่ะนี่
มาแบบ full option แต่ใส่แมสแล้วก็เดรสด้วย
คุณผู้ชมจ้องสิคะว่าคนนี้คือใคร

เนื่องจากเวลารายการเราน้อยเฉลยเลยละกัน

สวยดีแบบนี้ครูเต้ยอภิวัตจ้ะ

นี่เธอถ้าไม่เขียนแคปชงแคปชั่นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเต้ยนะเนี่ยนี่ยืนยันด้วย
ของเจ้าตัวเลยนะคะ ว่าหนุ่มเต้ยมานะจ๊ะคุณผู้ชมเป็นไงคะ สวยได้ไหมคะ ผ่าน ไหมคะ สัดส่วนเบาบางไม่แพ้หญิงเลยนะคะคุณผู้ชมแถมมาเต็มตั้งแต่หูร้อนจดเท้าวิกก็จิกชุดก็สวยส้นสูงก็ใส่ได้ ค่ะ หวานอะ
เรียกว่านะคะดิฉันยอมแพ้เลยค่ะคุณเต้ย
ถ้าครูเต้ยมาสายนี้พี่แจ๊กกะรีนจะไปเตะฟุตบอลแล้วค่ะ

ส่วนอีกคนนึงคุณผู้ชมค่ะไม่เคยพ่ายใครเหมือนกัน
พี่อ้ำเหรอตัวแม่มาเองเลย
อยู่ดีก็กลายเป็นชายแต่งกายคล้ายหญิง

เพราะว่ามองร่องรอยความเป็นชายยังแฝงอยู่ตรงหนวด
พี่อ้ำเขาบอกว่าพี่ตายลืมโกน

ก็งานนี้มาเป็นคลิปค่ะมีหลายลุคเลยหลายเวอร์ชัน
สวยสับนะคุณผู้ชมอันนี้คือไม่ได้แต่งจริงนะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นใครก็ได้
เพราะฉะนั้นจะมาแต่งกายคล้ายหญิงเหมือนกัน

ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นแบบสีสันละกัน

At your service. น่ารักอะ น่ารักเนาะ น่ารัก
แจ๊กกะลีนไว้หนวดแล้วไปเล่นแอปอย่างนี้บ้างจังเลย

เราใช่คนอย่างที่คุณคิดหรอกค่ะคุณผู้ชม
เอาเสียงปกติดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเปิดช่องหนี